เพราะในขณะนี้นี่เลยฮะเราจะเปิดคลิปช่วงนาทีหรือว่าวินาทีที่คุณตังโมตกเรือ

คือวันนั้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ช่วงกลางคืนนะฮะเราก็ดูกันหลายคลิปนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะจริงแล้วคลิปนี้ก็เคยผ่านตาคุณผู้ชมมาแล้วด้วยซ้ำนะคะ
เราดูตอนนั้นเอ๊ะช่วงไหนก็เหมือนท่านผู้ชมแหละมันจะเป็นช่วงไหนตรงไหนอะไรยังไงกันแน่
ความที่ภาพไกลภาพไกลด้วยแล้วคลิปมันเยอะหลายคลิปหลายช่วงเวลาหลายมุม
ก็เลยอาจจะยังไม่ได้เอกใจว่าเอ๊ะนี่ใช่ใช่ไหมจังหวะวินาทีที่คุณตังโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
คำถามคือท่านผู้ชมอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าใช่ ค่ะ
เราได้รับคำยืนยันจากชุดสืบสวนคลี่คลายคดีบอกว่านี่แหละ
ท่านผู้ชมช่วยกันดูนะฮะ เดี๋ยวขอดูภาพใหญ่หน่อย
เรือลำนี้เรือสปีดโบ๊ทของคุณปอตนุพัฒน์ ขับมาในแม่น้ำเจ้าพระยา
จังหวะนี้จะมีจังหวะกระชากอยู่หน่อยนึง ค่ะ

จะเห็นไหมฮะจะวนเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ
คลิปภาพคลิปนี้นะฮะคือวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ไปคุยคุยกับเจ้าหน้าที่กันแล้วกันนะ
เขาบอกว่า ชุดสืบสวนได้มาเป็นหลักฐานแล้ว
และไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยความจริงก็มีคลิปคลิปนี้

ใช่ค่ะเราไปเปิดดูย้อนหมดเลยค่ะ
แล้วดูอย่างละเอียดว่าเอ๊ะคลิปไหนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเราก็มี
ทีมข่าวของเราก็มีแล้วเห็นเลยจังหวะที่คุณแตงโมตกน้ำ

ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมขยับมาใกล้หน้าจอทีวีเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบนึงจะเห็นจังหวะที่คุณตังโมตกลงไป
เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่า นี่คุณผู้ชมลองดูนะคะดูใกล้ๆเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าก็คลิปที่เขาวนหาไง
เพราะข้อมูลชัดเจนแล้วว่าเขาวนหาตอนที่คุณแตงโมตกเรือไปแล้วเนี่ย
วนอยู่สิบแปดรอบ ค่ะ นี่ แหมแทบโอเค นี่ จังหวะนี้ คือตกแล้วนะฮะ
ตกไปแล้วนะฮะ แล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมดูเวลาที่หน้าจอนะครับ ใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที
ท่านผู้ชมว่าเอ้าก็ไหนตำรวจบอกตกประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ
เวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเร็วกว่าเวลาจริงสามนาที
อืมงั้นก็เป๊ะเลยอะค่ะ เราก็ว่าเอ๊ะคลิปนี้แล้ววนอยู่สิบแปดรอบ
เจ้าหน้าที่บอกวนจริงนะฮะคลิปนี้ความยาวนาทีกว่าเนี่ย
วนไปสามสี่รอบ แต่ความจริงเนี่ยเขาวนนานกว่านั้น ค่ะ
เอาดูต่อเลยนะครับช่วงที่วน ทีนี้ เห็นไหมเรือลำสีไฟ
สีเขียวฟ้าเนี่ย ถามว่าเขามาจากไหน
เขาไปถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปดมาก่อนคุณเดี๋ยวมาสอน
แล้วขับเรือล่องมาเนี่ยผ่านสะพานพระรามเจ็ดมา
ตรงนี้คือแถวเลยท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งมา
แล้วเราก็อย่างที่เราดูกันใช่ไหมฮะ
วันนั้นเนี่ยที่เราดูข่าวกันแล้วทีมข่าวของเราก็ได้ภาพจากคลิปวงจรปิด
ตรงนี้มาเนี่ย เอาขอดูภาพต้นฉบับหน่อยได้ไหม

ด้วยความที่ไกลและมองไม่ชัด แล้วก็จะมีไฟ ครับ
มีแสงสะท้อนจากแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ครับ
ก็อาจจะไม่ทันได้สังเกตกันว่าเอ๊ะจังหวะไหน
แต่พอเจ้าหน้าที่บอกนี่สิคะเราก็เลยไปดูกันแบบละเอียดอะ
นี่จุดตรงนี้นะฮะค่ะเรือลำนี้ก็อย่างที่ทราบ
ค่ะ เขาร่องเรือ กินวายชมวิวในแม่น้ำเจ้าพญา
ไปทานข้าวที่ร้านอาหารแถวปฐุมธานีมาก่อน
แล้วไปถ่ายภาพที่นู่นแถวสะพานพระรามแปด
จากนั้นก็ขับกลับมาผ่านสะพานพระรามเจ็ด มุ่งหน้าจะไปที่อู่จอด

อยู่แถวแถวตรงข้ามท่าน้ำนนแต่พอมาถึงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เลยมาหน่อยนึง ลักษณะคล้ายเรือกระชาก
คนที่อยู่บนเรือแล้วบอกกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่แถลงเมื่อวานเนี่ยบอกว่า
มันมีลักษณะการกระชากคุณแตงโมตอนนั้น ถ้าตามคำให้การของ
เพื่อนโดยเฉพาะแซน เดินมาท้ายเรือเพื่อปัสสาวะ
ค่ะ ขอดูภาพใหญ่เลยนะฮะท่านผู้ชมจะได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
พอเดินมาเพื่อจะปัสสาวะแล้วเรือกระชากก็เลยตกลงไป
แซนบอกว่ามีการตะโกนบอกกันแล้วก็จะได้วนหา
ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าวนอยู่สิบแปดรอบนะฮะ
แล้วก็อย่างที่เราทราบ
คือเพื่อนเขาบอกเขาหาไม่เจอ หาไม่เจอ

ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่จอด ใช่ค่ะคือถ้าเกิดตามคลิปนี้นะคะ
พอคุณแตงโมตกลงไปแล้วเนี่ยจริงตามข้อมูลที่คุณแซนให้ไว้
คุณแซนบอกว่าตะโกนบอกว่าคุณแตงโมตกน้ำให้หยุดเรือ
แต่ถ้าดูตามคลิปคือเรือไม่ได้หยุดเลยนะคะ

คือเลยไปข้างหน้าแล้วก็วนกลับมาแล้วก็วนอยู่แบบนั้น
เฉพาะคลิปนี้นาทีกว่าเกือบสองนาทีเนี่ยวนอยู่สามสี่รอบ
ใช่ค่ะหลายคนก็สงสัยว่าถ้าภาพนี้คือคุณตังโมตกน้ำจริงเนี่ยนะ
ครับ ถ้าเขาไม่ได้แล่นไปข้างหน้าแล้ววนเนี่ยถ้าเขาหยุดเลยอะ
จะมีโอกาสในการเห็นแล้วก็ช่วยได้ทันมากกว่านี้ไหม

มันอันตรายต่อคุณตังโมที่ตกลงไปไหม
แรงกระพ่งแรงกระเพื่อมแรงดูดใต้น้ำอะไรพวกนี้
คุณแซนบอกว่ามันเป็นเสี้ยววินาทีแล้วแบบไม่เห็นแตงโมเลย

จังหวะถ้าเกิดกระชากจริงเนี่ยนะคะ

มันสามวินาทีการเปลี่ยนความเร็วแล้วมันกระชาก

นี่ไทยรัฐนิวโชว์ของเราได้รับคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่นะครับ

ที่คุณแตงโมตกเรือ ลงไปในน้ำ แล้วหายไปเลย ค่ะ
ผ่านสะพานพระรามเจ็ดมา
นี่คือช่วงเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกากว่านะครับ
ของคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
น่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่าวนหาอยู่สิบแปดรอบ
ที่เป็นกล่องบันทึกข้อมูลการเดินเรือของเรือสปีดโบ๊ทของคุณปอตนุพัฒน์
ชุดสืบสวนส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการตรวจสอบและวิเคราะห์
เพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วนะฮะ
จะได้เอามาประกอบกับตรงนี้ด้วยนะครับ

เวลาในกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนกัน
เนี่ยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่ายังไงก็ไม่เคลื่อน ค่ะ
หลังเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนของคุณตังโม วนหาหลายรอบ
จนกระทั่งยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที

นี่ค่ะเห็นไหมฮะ
คนในเรือเขาบอกว่าพอเกิดเหตุปุ๊บ
ไม่ใช่เขาไม่ช่วยนะเขาโทรไปแจ้งที่อู่เรือ
ค่ะแล้วอู่เรือก็ออกมาออกมาช่วย

มุ่งขึ้นไปทงที่เรือเขาวนอยู่อะ

วนหาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะฮะตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ
จนมาถึงห้าทุ่มเนี่ยวนหาอยู่
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีชาวบ้านเห็นบ้าง
ตำรวจกู้ภัยอะไรเริ่มได้รับการแจ้งข่าว

ส่วนเพื่อนจะแยกย้ายแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
ก็ตามเหตุการณ์ที่เราได้ติดตามกันมาตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ
เอาแถบด้านล่างลงเลยได้ไหมคะแถบข้อความด้านล่างเอาลงไปเลยได้ไหมคะจะได้เห็นภาพ
เต็มเต็มนี่ค่ะ อันนี้ตอนกลับแล้วที่หาอยู่ครึ่งชั่วโมง
ขอดูตอนแรกอีกสักครั้งนะฮะ นี่ค่ะ มาอย่างนี้นะคุณเขียนมาสอน

เหมือนกับเหมือนกับกระตุกกระช

เรือลำนี้วนอยู่สิบแปดรอบนะฮะ

แช่ลูกศรสีแดงเอาไว้
จุดที่คุณแตงโมตกน้ำตามภาพนี้

แล้วดูเรือที่วนนะคะ

ถ้าตกตรงนั้นแล้ววนใกล้ตรงนั้น
ไม่แน่ใจว่าใบพัดเอ่ย
แรงความดูดความอะไร

คือนึกว่าคุณตังโมตกปุ๊บ

มันเกิดอะไรขึ้นค่ะซึ่ง

ภาพนี้สำคัญมากนะคะแต่อยากให้คุณผู้ชมได้นึกภาพมากขึ้นกว่านี้นิดนึง
เพราะว่าช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มันคือต้องนับเป็นวินาทีจริงประมาณสักสามวินาทีได้นะคะ
คุณภาคภูมิค่ะก็เลยจะจำลองให้เห็นหน่อยว่าบนเรือสปีดโบ๊ท
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุช่วงเสี้ยววินาทีที่คุณตังโมตกลงไปจากเรือ
เพื่อนแต่ละคนที่อยู่บนเรือค่ะเขาอยู่ตรงจุดไหนยังไงบ้าง
แล้วเขาทำอะไรกันอยู่ติดตามจากคุณภาคภูมินะคะ
คุณผู้ชมครับจากการแถลงล่าสุดของตำรวจในคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้วเจ็ดสิบกว่าปากเกือบแปดสิบปากนะครับ
ขณะเดียวกันมีการตรวจสอบทบทวนหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดไปอีกหกสิบตัว
แล้วก็ไปได้มาอีกยี่สิบกว่าคลิป มีการสอบพยานที่เป็นพยานบนเรือห้าคน

ทำให้พอจะเห็นภาพในคืนวันเกิดเหตุ

โดยคุณแตงโมในคืนวันนั้น

น่าจะยืนอยู่บริเวณหน้าเรือ

ที่เป็นเจ้าของเรือยืนอยู่ข้างหลัง
ลักษณะใช้มือดันหลังคุณแตงโมเอาไว้

จุดหน้าเรือตรงนี้จะมีกระติกผู้จัดการส่วนตัว

ซึ่งคุณโรเบิร์ตเป็นคนขับเรืออยู่
แล้วก็มีคุณจ๊อปที่นั่งอยู่ด้านหลังคุณโรเบิร์ต

จุดนั้นจะมีคุณแซนที่นอนอยู่
ท้ายเรือลักษณะนอนดูดาว

บอกว่าตำรวจเนี่ยได้ตรวจสอบทางเทคนิคแล้ว
พบว่าขณะนั้นแซนมีการใช้โทรศัพท์มือถือ
ในการโต้ตอบพูดคุยกับเพื่อน

ตำรวจบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าช่วงนี้คุณแตงโม

กำลังผูกผ้าสีขาวแล้ว
จังหวะนี้มันเกิดการลักษณะเรือกระตุก

พลตรีอุดรบอกว่าแซนเนี่ยให้การว่าตอนนั้น
รู้สึกเหมือนกับเรือกระตุกจริง
ทำให้เกิดการเอียงตัว

แล้วพลัดตกเรือเรือฝั่ง

แซนบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที

เพราะสอดคล้องกับผลการตรวจพิสูจน์

แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือที่ใต้ท้องเรือ

ถูกแรงน้ำเนี่ยดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ

ของคุณแตงโมไปถูกใบพัดเรือ

นอกจากนี้นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจน

จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่

ให้ไปจำลองเหตุการณ์ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้

ทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ

ว่าบาดแผลบนร่างกาย

หรือว่าหลังการเสียชีวิต

คุณผู้ชมช่วยวิเคราะห์ไปด้วยกันหน่อยนะคะ

สิ่งที่คุณภาคภูมิได้อธิบายโดยการใช้
ลำที่เกิดเหตุมาดูทั้งขนาด

เผื่อคุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกมากยิ่งขึ้นนะคะ

ตัวเรือนะคะมาดูขนาดของตัวเรือ
คุณผู้ชมจะได้ช่วยกันคิดนะคะว่า

ไปที่ท้ายเรือเนี่ยเขาบอกว่ามองไม่เห็น
มันจะมองไม่เห็นขนาดนั้นเลยหรือเปล่า อืม

กำลังขับสูงสุด สามร้อย แรงม้าค่ะ
เรือความเร็วสูงแบบลีมูซีนค่ะ
ท้ายเรือมีแพลตฟอร์มหรือพื้นที่ขนาดใหญ่ไว้ทำกิจกรรมทางน้ำหรือนั่งเล่นนะคะ
ห้องน้ำของเรืออยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายมือของคนขับเรือ ครับ
ลักษณะเป็นกล่องขนาดพอดีตัวค่ะ
ส่วนภายในเรือตกแต่งเครื่องเสียงลำโพงแสงสีเสียงสำหรับปาร์ตี้ทางน้ำ
เรือลำนี้ราคาขายอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาทนะคะ
แต่ว่าลำนี้ตามข้อมูลตั้งแต่ต้นเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
คุณปอบอกว่าซื้อมามือสอง ราคาประมาณสี่ล้าน ซื้อต่อมา ครับ
จุดที่คาดว่าคุณแตงโมเดินไปเพื่อไปทำธุระส่วนตัวที่ท้ายเรือ
ที่ทางเพื่อนอ้างว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมลองดูนะคะ จะเป็นสีแดงลักษณะคล้ายกับแผ่นบอร์ด
ค่ะ ตามปกติจะเอาไว้ขึ้นลงสำหรับทำกิจกรรมทางน้ำ
เป็นจุดที่คนเรือหรือผู้โดยสารชายจะไปยืนปัสสาวะนะคะ คนที่จะไปอยู่ตรงจุดนี้
ต้องบอกคนขับเรือค่ะให้เบาเครื่องเพราะถ้าทรงตัวไม่ดี
ตกเรือเอาได้ง่ายนะคะเพราะมันแคบมากอะคุณผู้ชมเนี่ย
ตรงแดงแดงอะค่ะ ซึ่งแซนเขาบอกเขานั่งอยู่ที่เบาะข้างหลัง
อ่าตรงท้ายสีน้ำตาลนั่นใช่ไหม ใช่แล้วก็ยื่นขาออกมาเหมือนเขานอน
เล่นมือถือยื่นขาออกมาอย่างนี้ค่ะแล้วคุณตังโมจับขาเขาเขาอ้างแบบนี้
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้กรมเจ้าท่าตรวจสอบพบว่ามีเลขทะเบียนเรือ
ประเภทเรือ เรือกลเดินทะเลเฉพาะเขต ประเภทการใช้สำราญและกีฬาหรือเรือเร็ว
มีนายประพินวิทย์เป็นเจ้าของสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้แปดคนนะคะ
จดทะเบียน ยี่สิบแปด มกราคมปี หกสี่ ณ เมืองท่าพัทยาใบอนุญาตใช้เรือ
หมดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ทำประกันภัยเอาไว้กับบมจ.คุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทย
สิ้นสุดการคุ้มครอง ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า ทีมข่าวของเราตรวจสอบพบว่าเรือลำนี้เดิมเป็นของเสี่ยสช.
ก่อนจะให้เป็นของกำนันกับอดีตนายตำรวจ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งสวขอเป็นตัวย่อๆแบบนี้นะคุณผู้ชมขออภัยนะ
คุณผู้ชมช่วยคิดไปด้วยกันก็ได้นะคะแต่เราไม่สามารถพูดชื่อเต็มได้
จากนั้นสวคนนี้ โอนให้กับลูกชาย ชื่อเล่นกอไก่ แล้วก็มีการซื้อขายกัน ระหว่างกอไก่ กับไฮโซปอ
อย่างที่บอกค่ะว่าราคาสามสี่ล้านคุณปอบอกซื้อมือสองมา
แต่เหมือนกับว่าคุณโรเบิร์ตอยากได้เรือ ปอจะขายให้โรเบิร์ตนะ
ตั้งใจจะขายให้มันก็เลยเกิดทริปล่องเรือนี้ค่ะ
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ย้อนดูคำให้การของบุคคลบนเรือหน่อยก็แล้วกันนะฮะ ค่ะ
คือชื่อของคนบนเรือที่ปรากฏบ่อยที่สุดณขณะนี้เนี่ยก็คือโรเบิร์ต
แล้วเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนขับเรือในช่วงเวลาเกิดเหตุขับเรือไม่เป็นด้วยอยากจะลองขับเรือ
คือโรเบิร์ตเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ปรากฏตัวพร้อมกับเพื่อนนะ
แรกเลยคือไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
วันนั้นเขาบอกว่า เขาก็ป่วย เครียดความดันขึ้น
ต้องเข้าโรงพยาบาล วันที่ไปจำลองเหตุการณ์เองช่วงแรกก็ไม่ได้ไป
คุณโรเบิร์ตเนี่ยบอกว่าเป็นคนขับเรืออยากจะลองขับขับไม่เป็น
แต่ว่าเรื่องเรือจะกระชากจนคุณแตงโมตกเรือแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
ทางคุณโรเบิร์ตที่ตำรวจแถลงเนี่ยบอกว่าเป็นคนขับเรือนะฮะ
แต่ว่ามีเพื่อนบอกว่ารู้สึกเหมือนกับว่า
ตอนนั้นเรือกระชากตอนที่คุณตังโมเนี่ยไปปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วคุณตังโมก็เลยตกลงไป
พอย้อนคำให้การมาถึงวันนี้เนี่ยที่คุณบนเรือเล่าว่าคุณแตงโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วก็พลัดตกเรือไปเองเนี่ยมันก็เลยเอ้า

แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่คนบนเรือบอกเนี่ย
มันเริ่มถูกหักล้างไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ยืดเยอะมาถึงวันนี้วันนี้วันที่สิบสามแล้วนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังรอความชัดเจนกันอยู่
เรื่องการจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การล่าสุดที่ตำรวจแถลงเมื่อวานนะฮะ
รายงานล่าสุดบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ผบตรเมื่อวานนี้สั่งว่าให้ไปจำลองภายในวันสองวันนี้นี่นะ
เมื่อคืนนี้ไปจำลองมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนไปจำลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์
ไล่เรียงคำให้การและพฤติกรรมของคนบนเรือทั้งห้าคนนะคะ
ว่าคำให้การของทั้งห้าคนนี้เปลี่ยนไปไหม
นับจากวันแรกวันที่เกิดเรื่องเปลี่ยนไปยังไง
ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมติดใจในคำให้การของใครบ้างคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ
ถัดมายี่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็คือหนึ่งวันหลังจากเกิดเหตุ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีบอกว่า
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไม่เจอเพื่อนของคุณตังโมอยู่เลยค่ะ
มีแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้คุยกับคนบนเรือบอกว่า
คนบนเรือก็ผูดจ้าวกวนไม่ให้ความร่วมมือด้วย
หลักฐานชิ้นเดียวที่มีก็คือสิ่งที่เพื่อนผู้หญิงบนเรือ
ซึ่งต่อมาถึงจะมารู้ว่าเป็นคุณแซน

เขียนแค่ว่าแตงโมพัทรธิดา
ผู้ดูแลเรือก็ให้ข้อมูลว่า
ขากลับคุณแตงโมปวดปัสสาวะ
ก็เลยไปปัสสาวะท้ายเรือไม่ได้บอกใคร
ทำให้พลาดลื่นตกเรือ
ช่วงจังหวะก่อนจะถึงสะพานพระรามเจ็ด
ดังนั้นสำหรับวันแรกนะคะ

เหลืออยู่คนเดียวเป็นคนที่เขียนชื่อคุณตังโมใส่กระดาษให้เจ้าหน้าที่
เป็นคนที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เป็นคนที่คุยกับผู้กู้ภัยแล้วที่เขาบอกพูดวกไปวนมา

มาดูคีย์เวิร์ดสำคัญที่เขาพูดนะ
นี่คือแซนนะคะเขาเขียนชื่อคุณแตงโม
เขาบอกว่าคุณแตงโมปวดปัสสาวะ เขาบอกว่าคุณแตงโมพลาด ลื่นตกเรือ ช่วงก่อนถึงสะพานพระรามเจ็ดนี่ค่ะอันนี้คำให้การ
คัญของคุณแซนในวันแรกเลยที่บอกกับเจ้าหน้าที่
ถัดมายี่สิบหกกุมภาพันธ์
ตำรวจแจ้งดำเนินคดีกับปอค่ะ

ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเดินเรือโดยไม่มีใบอนุญาต
ปอบอกว่ายอมรับว่าเป็นคนขับเรือ
ไม่เห็นตอนแตงโมตกน้ำ ครับ
แต่แซนนี่แหละเป็นคนบอกว่าแตงโมเนี่ยจับขาแซน

แต่จังหวะที่คุณแตงโมลุกขึ้นมันมีคลื่น
ทำให้คุณแตงโมพลาดตกเรือ
นี่นะคะและสุดท้ายปอบอกว่าคือ
ช่วงจังหวะที่มันเกิดเรื่องอะครับ
ปอไม่ได้ขับเรือ
แต่รุ่นพี่ที่ชื่อโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือ
ยอมรับว่าดื่มวายกันเล็กน้อย

ปที่ให้ข้อมูลกับตำรวจในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
คำพูดสำคัญที่เขาพูดเอาไว้ก็คือ

เพราะบอกว่าจริงแล้วตัวเองก็เป็นคนขับเรือนั่นแหละแต่ว่าจังหวะที่เกิดเหตุผมไม่ได้ขับนะ

แซนนี่แตงโมจับขาแซน ครับ

และพลาดใช้คำว่าพลาดเหมือนกันแล้ว
นกับปอใช้คำนี้ว่าพลาด

ค่ะ ครับ มีสองในห้าคนบนเรือถูกแจ้ง
ข้อหานะคะไม่ใช่แค่ปอแล้ว
ที่ถูกแจ้งข้อหานะคะมีโรเบิร์ต

ไงจังหวะที่เกิดเรื่องก็เลยกลาย
กระแสคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะยี่สิบแปดมีนาคมครับมีปอมีจอ
กระติกแซนโรเบิร์ตไม่ได้ไป
โรเบิร์ตบอกเครียดความดันขึ้นเข้าโรงพยาบาล
ตอนที่ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยทั้งสี่คน
ยืนยันว่าคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ
และบอกว่าดื่มแชมเปญกันไปแค่หนึ่งขวด

และคนที่เห็นคุณตังโมตกน้ำมีคนเดียวเลยคือแซน
เพราะว่าคุณแตงโมจับขาแซน
ส่วนจ๊อปเนี่ยเห็นแค่คุณตังโมเดินผ่าน
ครับ คนอื่นไม่เห็นเลย นี่นะคะ ดังนั้นคำพูดสำคัญของสี่คนนี้ที่ อ่า
ออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมมีอะไรบ้าง
มาดูค่ะ นี่นะคะปอกับโรเบิร์ตยอมรับว่าสลับกันขับเรือ
แซนยอมรับว่าเป็นคนเดียวที่เห็นคุณแตงโมตกน้ำ แล้วก็บอกว่าดื่มแค่
แชมเปญขวดเดียวกับไวน์อีกขวดนึง รวมแล้วแค่สองขวด มาดูวันถัดมานะคะ อืม
จาก ยี่สิบแปด มีนาคมที่ไปออกรายการโหนกระแสเดี๋ยวมาวันที่ สอง มีนาคมเลย
ครับ เอ่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์พูดผิดนะคะ ขออภัย
มาสองมีนาคมนะคะ ชุดคลี่คลายคดีเชิญตัวทุกคนบนเรือ
ไปร่วมจำลองเหตุการณ์แต่โรเบิร์ตไม่ได้ร่วมลงเรือ
เนื่องจากว่าป่วยความดันสูงตำรวจบอกว่าคำให้การของพยานและบุคคล
ในเรือทั้งห้าคนมันเริ่มไม่ตรงกันค่ะ สองมีนาคมตำรวจเริ่มบอกแล้วว่า อ่า
มันไม่ตรงกันนี่หนึ่งในพยานให้การว่าคนขับเรือมีลักษณะกระชาก
ทำให้คุณแตงโมตกเรือพยานอีกคนนึงคือจ๊อปให้การไม่ตรงกับคนอื่นอื่น
ดังนั้นวันนี้มันเริ่มเข้มข้นขึ้นนะคะสองมีนาคมเพราะว่ามันมีคำใหม่ที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมา
นั่นก็คือคำว่าเรือกระชาก ส่วนคนที่ไม่ปรากฏตัวพร้อมกับคนอื่น
อีกครั้งหนึ่งก็คือโรเบิร์ต และให้การไม่ตรงกันด้วยค่ะ
ว่ามีผู้ต้องหาสองคนโดยช่วงที่คุณแตงโมตกเรือ
คุณโรเบิร์ตเป็นคนขับเกิดเหตุก็คือช่วงเวลาสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาที
ถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวมันก็ใกล้เคียงกับที่พยานให้การ ครับ
ดังนั้นสามมีนาคมประเด็นสำคัญก็คือคุณโรเบิร์ตขับเรือ
และคุณแตงโมตกเรือมันจะมีข้อมูลแค่นี้
ที่เป็นข้อมูลที่ชัดชัดในวันนั้น ล่าสุดเมื่อวานนี้
เป็นประเด็นที่ฮือฮามากแล้วคนก็แชร์กันต่อในโลกโซเชียล ครับ
ที่บอกว่าโรเบิร์ตรับสารภาพว่าขับเรือไม่เป็น
เรือก็เลยกระชากคุณแตงโมก็เลยตกเรือจนเสียชีวิตแต่จริงจริงแล้วก็อาจจะต้องปรับคำนิดนึง
ถ้าบอกว่าโรเบิร์ตรับสารภาพมันอาจจะไม่ไม่ถูกต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่อุ๋ย ครับ
คือโรเบิร์ตเขารับ บอกว่าขับเรืออยากลองขับเรือ
เขาแค่รับว่าขับเรือขับเรือไม่เป็นแต่อยากลองขับเรือ
ส่วนคนอื่นบนเรือบอกว่าจังหวะนั้นมันมีความที่กระชากเกิดขึ้น
มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีมีเรือกระชากเกิดขึ้น หลังจากนั้นคุณแตงโมก็เลยตกลงไป
อืม แต่คนก็ไปแชร์กันว่าโรเบิร์ตรับสารภาพอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
คือก็เป็นข้อมูลในลักษณะที่ว่าก่อนจะเกิดเหตุคุณแตงโมยืนอยู่หัวเรือ
ปอดันหลังเอาไว้เพื่อที่จะถ่ายรูปสะพานพระรามแปด ครับ
จากนั้นคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือ ไปปัสสาวะก็เดินผ่านในจ๊อปที่นั่งอยู่กลางเรือ
หลังจากนั้นถูกแรงกระชากก็เลยตกเรือไป
ผลตรวจเลือดของทุกคนบนเรือไม่มีสารเสพติดนะคะ ครับ
ดังนั้นข้อมูลล่าสุดของเมื่อวานนี้สำคัญก็คือโรเบิร์ตรับว่าขับเรือ
รับว่าขับเรือไม่เป็นแต่อยากลองขับเรือ แล้วมันมีคำว่าเรือกระชากขึ้นมา
แล้วก็มีข้อมูลที่บอกว่าคุณแตงโมอยู่ที่หัวเรือแล้วก็คุณปอดันหลังเอาไว้เพื่อถ่ายรูป
แต่ก็ยังยืนยันเรื่องของคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือนี่นะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจ๊อปเนี่ยเขามองเห็นตอนคุณแตงโมเดินผ่าน
ครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของสารเสพติดเนี่ยนะคะที่บอกว่าตรวจเลือดทุกคนละ
แล้วก็ไม่ได้มีพบสารเสพติดอะไร ใช่ค่ะ อันนี้เป็นผลเบื้องต้น
คือทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมากมายไปหมดจนถึงวันนี้ฮะ
ค่ะ อย่างที่เมื่อวานตำรวจก็บอกว่าสรุปแล้วห้าคนบนเรือเนี่ย
เขามีการเตรียมกันอืมพอหลังเกิดเหตุเนี่ยไปเจอที่นู่นหาไปที่นี่
อะไรต่างนั้นนะพบปะคนนู้นคนนี้โทรหาคนนู้นคนนี้
มันมีลักษณะการเตรียมกันแล้วมีคนทำลายหลักฐาน
แก้ววายขวดวายอะไรก็แล้วแต่ต่างนานาต้องถึงขั้นต้องไปค้นบ้งค้นบ้านเลยนะฮะ